ไปที่ขอนแก่นหน่อย เมื่อกี้ดูทรงก็เป็นมวย ค่ะ ใช่
ข่าวแทงแทงแทงแทงจนลุงไม่ไหวล้มไปครับ
ข่าวนี้ก็น่าจะเป็นมวยเพราะดูจากลักษณะการเตะแล้ว
โจรขาโหดเตะก้านคอกระชากสร้อยหนีลอยนวล
นะฮะไปดูภาพข่าวเลยครับคุณผู้ชม
คือจะเห็นกล้องวงจรปิดในร้านชำเนี่ยฮะ

เขย่งปลายเท้าแล้วอีกข้างนึงคือแบบปักเข้าไป
คืออันนี้ไม่ได้ชมแต่เปรียบเทียบว่านี่คือท่ามวยไทยเลย

เตะก้านคอเลยนะครับนี่แหละครับ
โอ้โหเป็นผู้ชายอายุสักสี่สิบได้มั้งสูงตั้งร้อยเจ็ดสิบห้าน่ะ
ก้านคอข้างหลังของผู้หญิงเจ้าของร้าน
ชิงสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทนะครับ
แล้วก็รีบหนีไปขับรถกระบะหนีด้วยนะ
เหตุเกิดสี่โมงเย็นครับสี่โมงเย็นยี่สิบกันยายนที่ผ่านมา
นะครับตำรวจสพพลจังหวัดขอนแก่นลงพื้นที่ที่ร้านที่เกิดเหตุนะครับ
บ้านเพ็ญใหญ่นะครับ หมู่สิบเอ็ดอำเภอพล
นางนิชาอายุห้าสิบหกปีเจ้าของร้าน
คือยังเจ็บที่ก้านคออยู่เลยนี่นี่พี่คนนี้นะครับ
ค่อยเล่าบอกวันเกิดเหตุคนร้ายมาที่ร้านสามครั้งสามรอบ
ครั้งแรกบ่ายสามคนร้ายสวมเสื้อแขนกุดสีขาวกางเกงขาสามส่วนสีดำ
สวมหมวกมีปีกคลุมหน้ามาขอซื้อนมเปรี้ยวนะฮะนมเปรี้ยวราคาแปดบาท
หลังจากนั้นประมาณสิบนาทีนะครับก็นะฮะกลับมาซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง
พร้อมจ่ายเงินเป็นธนบัตรสิบบาทฮะมีด้วยเหรอ?
สิบเหรอ ฮะยังไงเนี่ย แต่มูลค่าไม่พอนะครับสินกับสินค้า
จึงบอกว่าฝากธนบัตรสิบบาทไว้ก่อนนะครับแล้วซื้อของข้างหน้านะครับ
จะมารับเงินคืนเอาทีมงานตรวจสอบหน่อยดิธนบัตรฉบับละเท่าไหร่
นะฮะ โอ้โหเนี่ยฮะ อ๋อเหรอโอ้ยังมีอีกเหรอ โอ้แบงค์เก่ามากเลยนะ
โอ้โหเอาเอาแบงค์เก่ามานะคุณผู้ชม เหมือนกับเชื่อไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินมาให้นะ
ตะไว้ก่อนอะ สี่โมงเย็นมาใหม่นะครับเป็นครั้งที่สาม
แต่เปลี่ยนนะครับสวมเสื้อยืดแขนยาวสีฟ้ามานะครับข้างหลังสกรีนแบบที่แบบที่ที่สกรีนอะนะ
ขับรถกระบะมาจอดหน้าร้านแล้วมายื่นธนบัตรร้อยบาทนะครับ
ขอซื้อไอศกรีม ยี่สิบห้า บาท แล้วเครื่องดื่มชูกำลัง สิบสอง บาท
เขาก็รับเงินมาแล้วก็ไปเปิดลิ้นชักจะหยิบธนบัตรสิบบาทที่ที่ตะเอาไว้อะ
เอามาตะเอาไว้แต่จังหวะนั้นครับเธอโดนเตะก้านคออย่างแรงเลย
โดนกระชากสร้อยคอไปอีกน้ำหนักหนึ่งบาทที่เบิร์ตบอก
แล้วก็พยายามฮึดสู้แต่กลับตะโกนสุดเสียงนะฮะ
ให้คนช่วยคนร้ายรีบวิ่งหนีขึ้นรถกระบะครับ

แล้วก็รับเงินจากเขามาเนี่ยพอมาเนี้ยแค่เนี้ยก็ดึงเกเอาเงินวางลง
ไปแค่นี้แหละคือเขาตั้งเขาตั้งกาดจะอัดเรา
ได้ปัวเข้าไปทีเนี่ยคือมองไม่เห็นคือภาพนี่ตัดเลย
นี่แหละครับพันตำรวจเอกพีรชัดสาขาผู้กำกับการสภ.พลนะครับ
ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างนะครับติดตามเบาะแสจากรถกระบะของคนร้าย
ส่วนเสื้อยืดนะครับที่ใส่เนี่ยนะครับเขาแจกกันตามโรงงาน
โรงสีข้าวเหรอ เออเขาแจกกันตามโรงงานเนี่ยฮะ
ไม่แต่ว่ามันก็ดูได้ไงเพราะมันก็ระบุชื่อไว้ด้วยใช่ไหม
ระบุชื่อลงสีเอาไว้เดี๋ยวต้องไปตามต่อไง
ก็แต่ก็ไม่รู้ไงไอ้เสื้อมันก็ให้กันได้ไง
ว่าแจกแล้วมันให้ พี่เออพี่อาจจะได้มาแล้ว
ดอมพี่ไม่ใส่ว่ะใส่ไม่ได้ดอมไปใส่ได้ตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ย
คาดว่าคนร้ายนะฮะอาจต้องการเบี่ยงเบนหรือเปล่า
หรือเป็นมืออาชีพนะต้องการเบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่า
ชุดสืบนะครับชุดสืบสวนนะครับก็ตรวจสอบกลุ่มที่เคยซ้อมมวยเห็นไหม
เห็นไหมตำรวจเขายังมองเหมือนเบิร์ตเลย เพราะจากท่าเนี่ยมันใช่เออ
ท่านี่ต้องเรียนมวยมาไม่งั้นเตะไม่ได้คุณผู้ชมฮะ
คือเตะกะว่าเอาหมอบอะ นี่แหละครับเหตุการณ์นี้เดี๋ยวดูความคืบหน้าฮะ ครับ